ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อช่วงนี้เราจะมาว่ากันที่เรื่อง

การเมืองตอนนี้ยังคงต้องจับตานะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าบ้านเราตอนนี้เรียกได้ว่าวิกฤตแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
กลุ่มประชาชนราษฎรหกสามเข้าชุมนุมมาตั้งแต่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ก็มีการชุมนุมแล้วก็มีการขีดเส้นตายสามวัน
ตู่ต้องออกราศดรพร้อมยกระดับ
คือขู่แหละว่าสามวันถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีไม่ลาออก
จะต้องมีการยกระดับการชุมนุม
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายกรัฐมนตรีปรากฏว่ายังคงทำหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรี

เมื่อวานแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าไปดูว่า
การชุมนุมเนี่ยจะมีการชุมนุมที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรกี่โมงเนี่ย
ไปดูสองเพจหลักเลยก็คือ
เยาวชนปลดแอบกับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเพจเฟซบุ๊คของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เขาประกาศเลยบอกว่าให้ไปรวมตัวกันที่
อนุสวรีชัยสมรภูมิช่วงสี่โมงเย็น
โมงเย็นต้องบอกว่าคนค่อนข้างบางตา
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยปิดใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็มีการเคลื่อนขบวนไป
มวลชนเริ่มทยอยเดินเท้ามาสมทบตอนที่มีการเคลื่อนขบวนค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางปรากฏว่าอีกคนหนึ่งที่ปรากฏมาหลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือ
ทนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่า ทนายนกเขา
ซึ่งเป็นทนายความกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เมื่อวานนี้ปรากฏตัวค่ะขวางขบวนกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็เลยทำให้กาดมวลชนกาดอาสาวิ่งกรูเข้ามา
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมก็มีการพูดคุยกันเจรจากัน
ไม่ได้เกิดการปะทะใดเกิดขึ้นนะคะ
เพียงแต่พยายามผลักดันทนายนกเขาออกจากพื้นที่
ไม่ให้กีดขวางการเคลื่อนขบวนของกลุ่มมวลชน
จากนั้นกลุ่มมวลชนก็สามารถเคลื่อนขบวนต่อไปได้
ขบวนก็เคลื่อนต่อไปเรื่อยนะคะ
จนกระทั่งไปเจอแนวสกัดกั้นของตำรวจคือ
จุดเริ่มต้นอนุสวรีชัยสมรภูมิ
หลังจากนั้นผ่านไปแยกพญาไทยแยกอุรุพงศ์แยกยมราช
แล้วไปสิ้นสุดที่สะพานชมัยมรุเชษ

จากอนุสวรีชัยสมรภูมิก่อนที่ไปถึงสะพานชมัยมรุเชษ
แล้วก็มีการยื่นหนังสือผ่านตัวแทน

ยกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง

ยกระดับการชุมนุมต่อไปค่ะ

เอกประยุทธ์จันโอชานะคะก็มีการอ่านแถลง การ ผ่านโทรทัศน์รวม การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย นี้ นั้น ผมจะมาพูดคุยกับทุก
ความยาวเมื่อวานนี้ก็รวมแล้ว สิบห้า นาทีเดิมทีเดียวบอกว่า
จะแถลงหลังจากที่เคารพทงชาติหลังจากนั้นก็เลื่อนไปหนึ่งชั่วโมง

ประเด็นหลักเมื่อวานที่นี้ที่นายกรัฐมนตรีมีการแถลงออกมานะคะ
ก็คือหนึ่งให้กลุ่มมวลชนเนี่ยถอยคนละก้าว
นายกรัฐมนตรีบอกว่าพร้อมใช้กระบวนการทางรัฐสภาในการ
แก้ปัญหาและหาทางออกให้กับประเทศ
ยืนยันว่าเตรียมที่จะยกเลิกพรกฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยกเว้นแต่มีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
นี่คือประเด็นหลักๆที่นายกรัฐมนตรีมีการแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้นะคะ
ทีนี้หลังจากที่กลุ่มมวลชนมีการยุติการชุมนุมสักประมาณสามทุ่มเศษค่ะ
กลุ่มมวลชนก็แยกย้ายกันกลับบ้านแต่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
มีการนำหมายสารแขวงปฐุมวันไปจับกลุ่มหมาย
หรือชื่อจริงก็คือนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูลผล
แกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิด
คือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ไปจับกลุ่มที่ร้านกาแฟในซอยราชวิถีสามนะคะ
จากกรณีที่ไปร่วมปราศัยที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่จากกองปราบนะคะไปจับกลุ่มตัวมายนะคะ
ระหว่างที่มีการถูกควบคุมตัวค่ะ
มายบอกว่าไม่รู้สึกกลัวที่ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วก็เห็นว่าการจับกลุ่มดังกล่าวเป็นการจับกลุ่มที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะเป็นการเข้าจับกลุ่มในยามวิการ ครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวมายควบคุมตัวขึ้นรถไปส่งที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน
หรือว่าต่อชดภาคหนึ่งที่ปฐุมธานี
ใช่ครับมายนอนที่นั่นหนึ่งคืน
คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าตอนเก้าโมง

เห็นตำรวจสอนอลุมพินีเนี่ยไปรับตัวมายนะฮะ
จากจากตชดภาคหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ไปส่งที่สารแขวงปฐุมวันนะฮะ
ตำรวจก็ให้มายเนี่ยอยู่ในรถห้องขังแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
แต่มาเองยังยิ้มได้นะครับนะฮะ
บอกกับนักข่าวว่า จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำไปศาลนะฮะ
ก็สีหน้าสีตาไม่ได้มีการกังวลอะไร
นั่งรถผู้ต้องขังแบบนี้ไป นะฮะ
ขณะเดียวกันในวันนี้ที่สารแพ่งเองก็นัดฟังคำพิพากษาคำร้องที่มีการยื่นฟ้อง
ขอให้เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมสามสำนวน
หนึ่งในนั้นคือสำนวนของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหรือว่าสสน่านของ พรรคเพื่อไทยนี่แหละนะ
ซึ่งก็จะต้องติดตามว่าสารจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรนะทีมข่าวเราก็เกาะติดอยู่
แต่ว่าในส่วนของมายอย่างที่เราได้รายงานไปนะฮะว่าถูกตำรวจนำไปนะฮะไปที่ สอนอนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าศาลเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวมายแล้วนะครับนะโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใดๆโดยศาลท่านให้เหตุผลว่ากำลังศึกษาอยู่
และมีสิทธิ์ในการแสดงออกความคิดเห็นตามหลักประชาธิปไตยนะฮะอะเป็นอันว่ามายได้ปล่อยตัว